ถือว่าได้คิวสักทีนะครับสำหรับอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทย
ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับก็เตรียมจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย
แล้วก็จะไปดูฟอร์มนักเตะในศึกไทยลีกทันทีที่ไทยลีกนั้นกลับมารีสตาร์ทครับ
คือทีมชาติไทยเนี่ยในชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง